ที่ว่าโรงเรียนปัดความรับผิดชอบ
คือไม่ให้เราคุยกับผู้ปกครองอีกฝั่งนึง
แล้วเราก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่ให้เราคุยกับผู้ปกครอง
เขาก็บอกว่ากลัวผู้ปกครองมาทะเลาะกันเพราะว่าเคยมีเหตุแบบนี้
กับที่ฟันหักต้องดึงออกเพราะไม่ได้เดี๋ยวมันมันจะเน่าครับ
รากมันเน่าแล้วมันจะติดเชื้อ เพราะตอนนี้ปากน้องเหม็นมาก
ทำอะไรกับปากไม่ได้เลยคือจะแปลงฟันอะไรกันไม่ได้
บ้วนน้ำนี่ยังไม่บ้วนเลย วันแรกที่กินวันแรกที่โดนมากินกินอะไรไม่ได้เลย
น้ำยังกลืนไม่ได้เลย ผมให้ป้อนข้าวน้ำต้องเอาหลอดหยอดลงคอเลย
เขากินอะไรไม่ได้แล้วก็นอนเลือดออกมาเป็นคาวเลือดเลย
น้ำลายไหลตลอดคือเหมือนเขาไม่กลืนน้ำลายกลืนไม่ได้ต้องเอาออกตลอดเลย
ตอนพักเที่ยงครับเพราะครูประจำชั้นโทรมาตอนพักเที่ยงบอกว่า
ลูกคุณพ่อคะอันนี้เป็นของเป็นลูกเป็นพ่อของน้องเด็กชายกิติกรหรือเปล่าครับ
ใช่ครับน้องเล่นนะว่าได้รับบาดเจ็บเนี่ยหกล้มบาดเจ็บอย่างนี้ไง
ก็คืออย่างนี้นะครับผมได้รับเรื่องนี้มาตั้งแต่ประมาณเมื่อตอนดึกเมื่อคืนนะครับ
เพราะว่ามีคนเขาคุณคุณแม่น้องเขาเนี่ย น้องน้องกราฟที่ฟันหักเพราะเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ
แล้วพอผมเช็คมาตอนเช้าก็รู้ว่าน้องเขาบ้านอยู่ตรงนี้ใกล้บ้านผม
และที่สำคัญคุณพ่อของน้องเขาเนี่ย เด็กก็ไปวิ่งเล่นในบ้านผม
คนใกล้ชิดสนิทกันก็ทราบข่าวกับความ ต้องการของพ่อกับแม่เขาแค่ว่า
อยากให้ผมพามาคุยกับท่านผอโรงเรียน ซึ่งตอนนี้ได้คุยเรียบร้อยแล้ว

ก็คือว่าต้องการอยากให้ทางโรงเรียนรับผิดชอบก็คือออกออกในออกเขาเรียกว่าออกอะไรออกเงินค่ารักษาน้องก่อนแล้วค่อยไปเบิกค่ะ
แต่ทางโรงเรียนก็โอเคแล้ว ค่ะ รับปากเรียบร้อยด้วยดีค่ะ รับปากเรียบร้อย ด้วยดี
เห็นในโพสต์บอกว่าอยากให้มีการขอโทษกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ค่ะ
เดี๋ยวทางโรงเรียนเขาจะเรียกผู้ปกครองอีกฝั่งมา

มาตอนตอนเย็นนี้ตอนเย็น ค่ะ แล้วโดยส่วนตัวรู้จักกันไหมคะ ไม่ค่ะไม่

ท่านสสคะแล้วผลการเจรจาหา
ก็ทุกอย่างจบลงด้วยดีนะครับ

ผมก็เข้าใจความเป็นครูด้วยเพราะคุณแม่ผมก็เป็นครู

ที่ผอบอกว่าสมัยก่อนตอนท่านเป็นครูน้อยๆก็
รู้จักกับคุณแม่อยู่โรงเรียนใกล้ๆกับคุณแม่ผมด้วย

เนี่ยไอตัวแสบมานี่มาโชว์หน่อยยิ้มให้ดูโชว์ฟันนี่

บางคนไปเข้าใจว่าเป็นคุณครูมาตีหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะครับ

พี่ปสาม